เอาล่ะคุณผู้ชมครับถ้าหากยังคิดไม่ออกนะว่าวันศุกร์สิ้นเดือนแบบนี้
แล้วมันจะเข้าสู่วันเสาร์อาทิตย์จะไปเที่ยวที่ไหน

ผมพาคุณผู้ชมไปดูสมาชิกใหม่ดีกว่าของที่สวนสัตว์เขาเขียว
ที่ชนบุรีเจ้าตัวพันนี้เคยเห็นหรือเปล่า

โอ้โหต้องบินไปแบบนี้เลยเหรอคุณ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับได้เห็นภาพมุมสูงกันไปแล้ว
แล้วมาดูภาพจากมุมข้างล่างบ้าง
น้องหนูเข้าไปกันเยอะนักท่องเที่ยวก็มากันแยะ
ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ช่วงนี้มาเจอกับสมาชิกใหม่อย่างเจ้า ยีราฟ

เขาบอกว่ามีสมาชิกใหม่เพิ่งเกิดขึ้นมาก็คือเจ้าลูกยีลาฟตัวนี้
เป็นเพศเมียนะเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าลูกยีราฟตัวนี้คลอดออกมาเนี่ย
สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดียังกินนมแม่อยู่เดินคลอเคลียร์ไม่หัก
แบบนี้จกจับจกจับ หน้าตาน่ารักมาก รักจังเลย
สำหรับเจ้าลูกยีราฟตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นตัวแรกที่เกิดจากแม่ยีราฟ
ที่ชื่อโบอายุสิบปีและตัวพ่อก็คือชื่อจ่ายอายุสิบห้าปี
ปัจจุบันครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเขามียีราฟเนี่ยทั้งหมดแปดตัวนะ
รวมถึงเจ้าลูกยีราฟเจ้าตัวใหม่ตัวนี้ด้วย
พ่อชื่อจ่ายแม่ชื่อโบแล้วมันชื่ออะไรคะ

แล้วถ้าโบไม่จ่ายอะ ชื่อโจชื่อโจ ชื่อโจ ชื่อบ่ายชื่อโจ ใช่ไหมชื่อบ่าย
จ่ายโบจ่ายบ่ายโจ
เรียกมันว่าลูกยีราฟก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเจ้ายีราฟเนี่ยนะฮะ
บอกเลยนะเตรียมที่จะได้รับการโหวตแล้ว
โหวตอะไร โหวตเข้าไปอยู่ในมันไม่ใช่สิ
ไม่ใช่โหวตอย่างนั้นสิคุณโหวตเข้าไปอยู่ใน
ดวงจิตดวงใจของใครหลายคน
ก็ลุ้นอยู่ว่าอยากจะโหวตดิฉันก็
อยากโหวตดิฉันก็มีสิทธิ์ที่จะได้โหวตทุกคนมีสิทธิ์โหวตค่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงครับก็คือจะได้โหวตชื่อลูกยีราฟ
เดี๋ยวเขาจะตั้งชื่อเจ้าลูกยีราฟแล้วให้คุณผู้ชมเข้าไปโหวตกันนะครับ
แล้วก็ได้ลุ้นรับของที่ระลึกไปด้วย
ขณะนี้นะครับอยู่ในช่วงของการคัดเลือกชื่อที่เหมาะสม
ใครอยากรู้ว่าชื่ออะไรที่ทางสวนสัตว์เขาตั้งเอาไว้ให้ไปโหวตกันเนี่ย
ก็ลองเข้าไปในเฟซบุ๊คของเขาก็คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้เลย
แค่คำว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวในเฟซบุ๊กก็จะเจอทันทีนะครับ
ก็สำหรับเจ้ายีลาฟเนี่ยบอกเลยนะเป็นสัตว์บกที่ตัวสูงที่สุดในโลก
แล้วคุณรู้ไหมกว่าจะคลอดออกมาเนี่ย

ยีลาฟเนี่ยนะเขาใช้เวลาอยู่ในคันเนี่ยตั้งคันเป็นปี

กว่ามันจะออกมาวิ่งเล่นเพ่นพลาดได้อย่างนี้
ใครที่ชอบยีราฟนะครับอยากจะไปดูยีราฟตัวเป็นเป็น
เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีไม่ไกล ไม่ไกลนี่เองจากกรุงเทพมหานครเอาแล้วก็ยังไงซะอย่าลืมนะครับเข้าไปร่วมกันโหวต จ้า
เพราะว่าทุกเสียงของคุณผู้ชมนั้นมีสิทธิ์มีเสียงมีคุณค่า
ยังไงซะไปโหวตชื่อครับ
ชื่อของลูกยีราฟตัวนี้เพิ่งเกิดใหม่นะ
ใช่แล้วเข้าไปดู ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
ในเฟซบุ๊คแฟนเพจสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ
พิมพ์เข้าไปเลยถ้าพิมพ์สวนสัตว์ปิดก็คือไม่เจอ

ก็ถ้าพิมพ์สวนสัตว์ปิดก็จะไม่เจอไงคะ
ก็ต้องพิมพ์คำว่า สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
แล้วก็เข้าไปโหวตกันไปร่วมสนุกกัน
ดูว่าอยากจะตั้งชื่อลูกยีราฟตัวนี้ให้เป็นแบบไหนเขาจะเปิดให้โหวตนะ
อย่างที่ฉันก็ถ้าให้ตั้งเองฉันตั้งชื่อว่าน้องโจ
โจเพราะว่าเพราะว่าแม่ชื่อโบพ่อชื่อจ่าย

บ่าย โจบ่าย จ้ะ

เขาคงได้เลือกชื่อพวกเราไปรู้แล้วกันว่าเขาจะโหวตชื่ออะไรนะ
น่าจะสนุกนะเด็กยังชอบเลยดิฉันก็ชอบเหมือนกันนะคะ